ส่วนอีกคดีหนึ่งครับเป็นคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
อันนี้เป็นกรณีของป้าติ้นที่มีปัญหากับเพื่อนอยู่สองคน
ปีสองงวดนะฮะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ปีซ้อนเนี่ยนะครับงวดหนึ่งก็คือ๑เมษายน๒๕๕๙
ติ้นบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่กับป้าดานางสุดารัฐ
ซื้อในกรุงเทพนี่แหละวัดลาดบัวขาวนะครับศูนย์ หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ ห้าคู่สามสิบล้าน
ถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อด้วยกันแต่ป้าดาเอาไปขึ้นเงินคนเดียว

อีกงวดหนึ่งนะครับหนึ่งเมษายนเหมือนกันสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
คราวนี้กับเพื่อนอีกคนชื่อว่าป้าติ๋วไปที่คำชโนธอุดรธานี
ซื้อห้าคู่สามเก้าสองเจ็ดแปดห้าถูกสามสิบล้าน
ติ้นก็แจ้งความป้าติ๋วบอกว่าซื้อด้วยกันหุ้นด้วยกันเนี่ย
เอาไปคนเดียวนะครับเอาเป็นว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวอีก
สำหรับในส่วนของคดีที่ป้าติ้นมีกับป้าดา
เพราะมันมีการพาดพิงไปถึงหมวดโค้กนะฮะ
เป็นรองสารวัตรสืบสวนสอนอประเวทที่ทำคดีนี้ตั้งแต่ต้นนะครับ
หมวดโค้กคือร้อยตำรวจโทสมประสงค์ประสาทรัฐ
ตอนนี้ถูกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปแจ้งความกับกองปราบให้ดำเนินคดี
เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสำนวนคดีเอาสำนวนคดีไปให้ป้าติ้นไปฟ้องศาล
จนศาลเนี่ยรับฟ้องแล้วป้าดาก็ตกเป็นจำเลย
ทำไมถึงเอาสำนวนคดีที่สำคัญแบบนี้ไปให้ทางป้าติ้น
ที่เป็นคนที่มาแจ้งความเหมือนกับว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
เรื่องนี้ทาง ผู้รองผู้การกองปราบรามนะครับ
บัญชาให้พิจารณาส่งเรื่องไปให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบราม
การทุจริตในภาครัฐหรือปปทไปดำเนินการ
เพราะว่าผู้ถูกกล่าวหาก็คือหมวดโค้กนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับ
ส่วนผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ซึ่งท่านก็กำกับดูแลสอนอประเวทนะครับ
บอกว่าได้ส่งหนังสือไปให้ภูมิกับการสอนอประเวศ
ส่งตัวหมวดโค้กไปให้กรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงสอบปากคำแล้ว
เรื่องต้นยังไม่ได้รับหนังสือชี้แจงอะไรมาแต่มีการพูดคุยทางวาจา
โดยเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เป็นคนให้เอกสารสำนวนคดีไปกับป้าติ้นโดยตรง
แต่ป้าติ้นเป็นผู้เอาไปเองระหว่างที่ตนไปทำธุระข้างนอก
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนั้นยังไม่ได้ลงลึกเพราะยังไม่ได้เจอเจ้าตัว
เมื่อวานป้าติ้นก็บอกว่าแอบเปิดลิ้นชักของหมวดโค้กแล้วก็เอาไปถ่ายเอกสารเองนะครับ ค่ะ
ขณะที่เรื่องความสนิทสนมส่วนตัวระหว่างหมวดโค้กกับป้าติ้น
เชื่อว่าก็คงจะรู้จักกันหลังจากมีการรับแจ้งความนะครับ
คงไม่ได้คุ้นเคยกันมาก่อนส่วนการจะไปกินข้าวด้วยกันพูดคุยกันมากน้อยขนาดไหน
มันก็ไม่เหมาะสมนั่นแหละเพราะว่าตำรวจกับคนที่เป็น คู่คดีต่างเนี่ยมันไม่ควรจะ สนิทสนมกันมากเกินไปนะฮะ
ก็มีรายงานข่าวว่าตอนนี้หมวดโค้กเองก็เครียดมากหลังจากถูกตั้งกรรมการสอบสวน

แล้วล่าสุดครับพันธุ์ตำรวจเอกธวัฒน์วงสง่ารองผู้บังคับการ
ในฐานะประธานกรรมการตรวจสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีของหมวดโค้กได้มีคำสั่งให้
ร้อยตำรวจโทสมประสงค์หรือหมวดโค้ก
ย้ายมาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
กองบังคับการตำรวจนครบานสี่
โดยขาดจากตำแหน่งเดิมที่สนประเวศ
มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป